ในที่สุดวันนี้นะครับสุรชัยสมบัติเจริญ
ได้เปิดเผยใบหน้าหลังจากการทำศัลยกรรมออกมาแล้ว
โดยเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกพอใจกับผลที่ออกมา
แต่ว่าอีกด้านครับเลขาธิการแพทยศภา
เตรียมนำรายชื่อทีมแพทย์ศัลยกรรม
ไปเสนอต่ออนุกรรมการแพทยศภา
ในวันที่ สิบ มีนาคมนี้
เพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายโฆษณาหรือไม่ครับ

ถ้าผมจะไปกระชากวัยอย่างลูกผมอายุสามสิบเนี่ย

ผมอยากดูดี ผมอยากสดใส

สุรชัยสมบัติเจริญนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง

หลังศัลยกรรมเมื่อ ยี่สิบ วันก่อน
ยืนยันแค่อยากทำตามความต้องการของตัวเอง

ทีมแพทย์ใช้เวลาทำศัลยกรรม เก้า ชั่วโมง
ส่วนใบหน้าคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ

เพราะการปลูกผมยังดูไม่สมดุล

มีถุงใต้ตามากและยังไม่เข้าที่
ก็ไม่ได้จำกัดความว่าเฟสออฟคืออะไร

เฟสออฟของทนายแปลว่าซึ่งหน้า
โดยยืนยันจะเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือสคบในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน

วันจันนี้จะเข้าแจ้งความต่อตำรวจนครบานบุคโล
กรณีมีบุคคลที่ได้ทำศัลยกรรมใบหน้า

ในเรื่องของคุณน็อตกฤติน ได้รับการทำศัลยกรรมใบหน้า จากคุณหมอ และคุณหมอไม่ได้ทำให้ใช้พยาบาลและคนอื่นเป็นการผ่าตัดให้กับคุณน็อต สิ่งนี้เป็นสิ่งที่

หลังการแถลงข่าวของดรเซปิง นายบัญชาบุญพยง ทนายความของนายแพทย์ชลทิศ สินรัชตานันท์ นายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานของฝ่ายกฎหมายสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทยเพื่อเตรียมต่อสู้คดี
เพื่อพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายโฆษณาที่ผิดจริยธรรมจรรยาบรรณของแพทย์หรือไม่
พร้อมแสดงความเห็นหลังการเปิดเผยใบหน้าของนายสุรชัย
เนื่องจากแพทย์ไทยยังไม่สามารถทำศัลยกรรมในลักษณะนี้ได้

มีการต่อเส้นเลือดและเส้นประสาท
จากใบหน้าหนึ่งไปสู่อีกใบหน้าหนึ่ง

น่าจะไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับนะก็คงไม่ใช่หรอก
เอาหน้าถอดเอาหน้าออกไปเลยแล้วเอาหน้าคนอื่นมาเปลี่ยน
อันนี้ยังเป็นหน้าเดิมแต่ว่าทำให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้น
ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทางคุณสุรชัยนะครับ

ต่างเร่งตรวจสอบการทำศัลยกรรมในครั้งนี้ทั้งระบบ
เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน